ต่อเนื่องด้วยเรื่องราวดีกันเลยนะคะฝึกสมองลองคิดตัวเลขกันหน่อยดีกว่า
จะพาไปไหว้ไอ้ไข่หลายคนรู้จักกันดีแต่ว่าไม่ต้องลงไปไกลถึงนครศรีธรรมราชแล้วนะ
อยู่ปฐุมธานีนี่เองเขาบอกว่าใช่แล้วเขาบอกว่าแหมให้มาหลายงวดแล้วเหมือนกันนะคะ
ขอลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ อยู่ที่วัดโปรยฝนนะคะ คลอง สิบเอ็ด ตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือค่ะ
ชาวบ้านผู้ศรัทธาเนี่ยมากราบไหว้รูปปั้นไอ้ไข่อย่างเนืองแน่นไม่ขาดสายเลย
เพราะเขาบอกว่าไอ้ไข่เนี่ยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดแล้วค่ะ
นางชูบุญพรเกิดสิริพิสมัยบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยได้ห้าแปดมาจากไอ้ไข่นี่แหละ
ถูกเลยหอมปากหอมคอ
กลับมาอีกครั้งคราวนี้ขอเลขใหม่ขอใหญ่กว่าเดิมได้ไหมแล้วก็มีการนำประทัดมาจุดแก้บนกันด้วย
อยากได้รางวัลที่หนึ่ง เออขอใหญ่กว่านี้หน่อยใหญ่กว่าสองตัวหน่อย
ซึ่งพอจุดประทัดแก้บนแล้วคอหวยเข้าไปเล็งเลขประทัดแก้บนที่เห็นชัดเจนเป็นเลข

คุณผู้ชมดูเอาแล้วกันเนอะ อืม
ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะไปที่บ้านหนองสลาวตำบลเขาชายทงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
พอเขาไปเจอต้นสำโรงงอกออกมาจากต่อต้นใหญ่ที่มันถูกตัดทิ้งไปแล้วอะ
มันควรจะตายแล้วแต่มันงอกใหม่อะคุณ
แล้วเขาบอกว่าใบและลำต้นเนี่ยนะสีเหลืองนวลแปลกกว่าต้นอื่น

สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ จุดธูปสิคะ ก็แน่นอนแหละของโอ้นี่คนขายมาถึงนี่เลย
ยืนรอเลยจ้ะอะไปส่องมาส่องเสร็จปุ๊บมาส่องฉันต่อเออ
บอกว่าเขาก็มีการจุดทูบจุดเทียนดอกไม้บายสีกันเต็มเลยนะคะ
เอาอาหารไปเส้นไหว้สอดส่องสายหาตัวเลขกันอย่างคึกคัก
นายประสานทาเอื้อเจ้าของที่ดินบอกว่าต้นสำโรงเนี่ยมันงอกออกมาได้ประมาณสักเดือนนึงแล้วล่ะ
ไม่ได้สนใจอะไรหรอกแต่ชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมาเนี่ยสิ
เขาเรียกเลยว่านี่ต้นสำโรงทองแน่
ก็เลยมาขอหวยหาเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่อง
เขาบอกว่าเห็นกันหลายเลขนะแต่ยังคิดอยู่เขาไปดูตรงไหนอะคุณ
โคนต้นนั่นไงเอาเอาเห็นไหมเขาเอาแป้งทาตรงที่มันโดนตัด
เขาไม่ได้เอาอะไรไปกรีดใช่ไหมนั่นที่มันเป็นรอยอะ
ไม่มีนะอย่าทำนะคุณผู้ชมเอาแป้งถูอะไรก็ว่าไป
แต่อย่าไปกรีดต้นไม้อย่าไปทำอะไรเขานะ
เดี๋ยวคุณไปบอกในเฟซบุ๊คแล้วกัน เออเออเอออะได้
ก็นำมาฝากเป็นน้ำจิ้มนะ